คุณผู้ชมคะที่ชัยนาฏกรณีที่มีพระลูกวัดเนี่ยออกมาโพสต์
บอกว่าทำไมมีผู้หญิงนุ่งกระโจมอกอยู่ในวัด
แล้วอยู่กันสองต่อสองกับท่านเจ้าอาวาสภาพที่เอามาแชร์เนี่ย
คือเป็นผู้หญิงนุ่งกระจมอกมาทิ้งขยะอยู่แบบนี้ค่ะ
แล้วก็ชอบแสดงตนเหนือพระอย่างนี้ ใช่บอกว่าเป็นผู้จัดการทุกอย่างในวัดเลย
พระรูปไหนจะไปทำกิจนิมนต์อะไรถ้าผู้หญิงคนนี้ไม่พอใจ
ก็จะไม่ได้รับกิจนิมนต์ทีนี้ต้องฟังทั้งสองด้าน
ล่าสุดเนี่ยนะคะทางฝั่งผู้หญิงที่นุ่งกระโจมอกเนี่ย
ออกมาเล่าอีกมุมหนึ่งแล้วนะ ป้ามาศค่ะ คุณป้าอะไรฮะ ครับ
มาสแกก็บอกว่าคอยดูแลหลวงปู่วัยแปดสิบเจ็ดปีอาภาษณ์
แต่การที่พระลูกวัดเอาไปโพสต์แบบนี้เดี๋ยวจะมีการแจ้งความกลับ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเล่าไปเมื่อวานนี้
กรณีที่พระลูกวัดศรีวิชัยวัฒนารามวัดชื่อดังในตัวเมืองชัยนาธเนี่ยนะคะ
เขาโพสต์ภาพนี้แล้วล่าสุดเนี่ยผู้หญิงคนที่อยู่ในภาพเนี่ย
คือนางสมมาตรฉลาดธัญกิจหรือว่านางมาสก็มาให้ข้อมูลค่ะ
ซึ่งตัวนางมาสก็บอกนะว่าอยู่กินในวัดมาหลายปี
อยู่หลังกุฏิเจ้าอาวาสคือสนิทสนมเป็นการส่วนตัว
อันนี้คือสิ่งที่พระลูกวัดโพสต์ส่วนตัวนางมาสเนี่ยนะ
ออกมายืนยันแบบนี้ค่ะบอกว่าไม่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเจ้าอาวาส
แล้วคนที่อยู่ในห้องเนี่ยเป็นหลานชายของเจ้าอาวาส
ตัวนางมาสเองมาอาศัยอยู่วัดสิบปี
คอยดูแลเรื่องอาหารการกินตามคำสั่งเสียของป้า
ส่วนภาพที่นุ่งกระโจมอกเนี่ยมานานแล้ว
เมื่อประมาณทักสามปีก่อนคือป้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ว่าเขาถ่ายทำไมตอนนั้นเนี่ยป้ากำลังจะอาบน้ำ
ทำกับข้าวถวายหลวงปู่แล้วก็ให้หลานชายเนี่ยเข้าไปถวาย
ลงมากระจมอกกำลังจะอาบน้ำคือเอาขยะมาวางไว้ก่อนนะคะ
แล้วไม่รู้ด้วยว่าที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เขาไม่พอใจป้าเรื่องอะไรป้าก็บอกว่าอยู่มาเป็นสิบปีแล้ว
ไม่เคยมีเจตนาที่จะทำให้วัดเนี่ยเสื่อมเสียครับ
ทีนี้พอมันเป็นข่าวออกมาเมื่อเย็นวันอาทิตย์
ป้าก็เก็บข้าวของออกจากวัดแล้วก็บอกด้วย
เดี๋ยวจะไปดำเนินคดีกับคนที่มาแชร์ข้อมูล
ทีนี้เมื่อวานค่ะคุณผู้ชมช่วงบ่ายเนี่ย
ทางเจ้าคณะจังหวัดชายนาฏแล้วก็เจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนา
จังหวัดก็แจ้งให้ออกจากวัดแล้วทีนี้อย่างที่บอกค่ะ
พอมีการแจ้งให้ออกจากวัดเนี่ยตัวนางสมมาตรเอง
เขาไม่อยากให้มันมีปัญหาไงก็เลยออกจากวัดไป
โดยที่มีลูกสาวมารับ แล้วเมื่อเช้า ครับ
ตัวนางสมมาตรกับหลานสาวเนี่ยนะไปที่สพเมืองชัยนาธจะเอาผิดเลย
เป็นเอาผิดพรบคอมพิวเตอร์เพราะว่าได้รับความเสื่อมเสีย
แล้วก็มีคนอื่นเนี่ยมาด่าทอนางสมมาตรนางสมมาตรบอกว่ามาแจ้งความเนี่ย
ว่าพระลูกวัดหมินประมาททำให้เสียหายมีคนมาด่าเกือบทั้งจังหวัดเลย
ซึ่งคนในโซเชียลก็มาด่าทอเธอทั้งที่ยังไม่รู้ความจริง
ทีนี้ก็เลยอยากให้สื่อนำเสนอข้อมูลทั้งสองด้าน
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวนางสมมาตรบอกว่าโดนด่าอยู่ฝ่ายเดียว
ทั้งที่จิตใจก็ไม่ได้คิดอกุศลอะไร
คือป้ามาสบอกว่าก็มาดูแลท่านเจ้าอาวาสจริง

แล้วก็ท่านอาภาษณ์อยู่จริงหลานชายของ เธอเนี่ย
เป็นผู้ดูแลท่านเจ้าอาวาสนะแล้วก็เป็นเครือญาติกันนี่แหละครับ

ใกล้ชิดสนิทสนมกับท่านเจ้าอาวาสเท่าไหร่มาก
ไม่ได้อยู่กันสองต่อสอง ไม่ได้อยู่กันสองต่อสองนะครับ
แต่ว่าภาพที่ปรากฏว่านุ่งกระโจมอกอยู่ในวัด

แล้วก็ถูกชาวเน็ตเขาวิพากษ์วิจารณ์
แล้วก็หลานของป้ามาสก็เลยฝากถึงผู้ที่เสพข่าวนะ
บอกว่าอยากให้ดูให้รอบก่อน

เพราะว่าเวลาที่สังคมตีตราแบบนี้
มีการแสดงความคิดเห็นที่มันบรรทอนจิตใจ
มันได้รับผลกระทบแล้วก็เลยพาป้ามาแจ้งความ
อยากรักษาชื่อเสียงให้วัดแล้วก็ท่านเจ้าอาวาสนะคะ
ใช่นะครับเพราะว่าหลานของคุณป้าก็บอกว่า
พระที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์ในโลกโซเชียลเนี่ย
ก็จริงก็เป็นหลานของป้ามาสเหมือนกัน
แต่ทำไมหลานซึ่งบวชเป็นพระถึงเอาเรื่องนี้มาโพสต์
แล้วก็ทีมข่าวก็ไปพูดคุยกับพระในวัดนะ
ก็มีพระบางรูปก็ให้ข้อมูล
เหมือนที่ป้ามาสบอกคือป้ามาสเป็นคนดีมาคอยดูแลแต่พระ
ก็บอกว่าไม่ชอบป้ามาศเหมือนกันมันก็กลายเป็นเนี่ยสิ่งที่อยู่ตรงกลางแล้วก็มีทั้งคนชอบและคนชมนะฮะคนชอบและคนด่านะฮะ